ใครที่ประสบปัญหาหมุนเงินไม่ทัน ไม่เหลือเก็บ มีรายจ่ายมากมาย
อาจารย์เชียงมีเคล็ดลับมาบอกไปฟังกันเลยครับ
ท่านทราบหรือไม่ครับว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเรื่องการเงิน
บางครั้งก็อยู่ใกล้ตัวเราจนคุณอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
เริ่มต้นจากนี้ครับ นี่ครับผม กระเป๋าสตางค์
เคล็ดลับที่ว่าก็คือกระเป๋าสตางค์นั่นเองครับ แต่วันนี้อาจารย์เชียงมีวิธีเลือกมาฝากกันด้วย
เริ่มต้นครับขนาดของกระเป๋าสตางค์นะครับมีผลมาก
หลายท่านอาจจะใช้กระเป๋าแบบพับบ้างแบบเล็กบ้างแบบใหญ่บ้าง
แต่ถ้าจะเป็นเคล็ดของอาจารย์เชียงนะครับ อาจารย์เชียงจะแนะนำกระเป๋าสตางค์ที่มีลักษณะเป็นทรงรูปยาว
นี่เป็นตลับเมตรมงคลเห็นไหมฮวงจุ้ยเวลาเราวัดแล้วเห็นไหมครับ
ตกอักษรจีนแดง นี่คือศาสตร์ความเร้นลับของกระเป๋าเลยเห็นไหมครับ
ตกตัวแดงความหมายตรงนี้จะดีนะครับและอีกหนึ่งความสำคัญครับผมกระเป๋าเนี่ยควรเป็นซิปรอบ
เปิดกระเป๋าออกมาแล้วปากต้องกว้างอย่างนี้ จะได้ใส่ได้มากๆ ซิปรอบเก็บแล้วเงินไม่รั่วไหล
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆในแบบกระเป๋าที่อาจารย์เชียงแนะนำ
ด้านในนะครับควรจะมีอักขระยันต์เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะไปให้ครูบาอาจารย์ที่ไหนท่านเขียนอักขระเลขยันต์ก็ได้
แต่ถ้าจะให้ดีนี่ถ้าจะเป็นกระเป๋าในลักษณะนี้เห็นไหมฮะจะมีรูปองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่
และนี่ครับรูปสัญลักษณ์พระพิฆเนศฐานเป็นเลขแปดคือความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ
และนอกจากกระเป๋าสตางค์แล้ว ยังมีเคล็ดลับในการเลือกใช้กระเป๋าถือสำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้ชมคงอยากทราบแล้วล่ะสิครับว่าต้องเลือกดูอย่างไร
อีกแบบหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิงที่เราเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ สัญลักษณ์คือเข็มขัดทำอะไรก็ตามแต่จะได้รู้จักรัดกุมบ้างการเงินนะฮะ
แล้วก็เข้าแล้วออกยาก อันนี้มันเป็นเหมือนเคล็ดลับเคล็ดลางนะครับ อันนี้เป็นแบบกระเป๋าอีกแบบหนึ่ง
นอกจากนี้สีของกระเป๋าจะมีความเกี่ยวข้องกับความเฮงความปังได้ยังไงไปฟังอาจารย์เชียงกันต่อเลยครับ
ตำรับตำราว่าด้วยว่าเกิดวันนี้ใช้สีนี้เกิดวันนี้ใช้สีนี้เกิดปีนี้ใช้สีนี้
แต่ตำรับของอาจารย์เชียงนั้น อาจารย์เชียงจะขออิงกับสีของพระวรกายของพระพิฆเนศ
เริ่มต้นจากสีน้ำตาลนะครับ พระพิฆเนศมีสีพระวรกายเป็นสีน้ำตาลสีส้มสีแสดสีแดง
ปัดมาอยู่ในแบบสีน้ำตาลที่อาจารย์เชียงแนะนำนะครับ
สีน้ำตาลนี้ให้ความหมายในเรื่องของสุขภาพนะครับ
ใช้แล้วสุขภาพการงานดีสุขภาพกายดีสุขภาพเงินอุดมสมบูรณ์ดี
ต่อมาสีเทานะครับ สีเทาเป็นสีแห่งการขอพร เป็นสีของความมีเสน่ห์มนต์ขลัง
สีนี้นะครับเวลาที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานอะไรหรือมีเรื่องเร่งด่วนอะไรก็แล้วแต่
รวมไปถึงท่านไหนก็ตามเกิดปีชงปีนี้ปีปะทะศาสตร์นี้เขาบอกปีชง
เดือนนี้ปะทะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่นเป็นอย่างนั้น
ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีเทา ต่อมาสีเขียวนะครับ เคยได้ยินไหมครับ
สีเขียวเหนียวซับนี่เลยครับนอกจากสีเขียวจะเหนียวซับแล้ว
ยังเหนี่ยวคู่ครองเหนี่ยวความรักได้ด้วยนะครับผม
ต่อมาสีดำสีดำเนี้ยเป็นสีของเดชสีของอำนาจถ้าท่านใดก็ตามแต่นะครับ
เป็นข้าราชการก็ดีต้องอาศัยยศถาบรรดาศักดิ์หรือดำรงตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูง
ต้องการมีเดชมีอำนาจให้ใช้สีดำและในขณะเดียวกันช่วงนี้อาจารย์ขาอาจารย์ครับ
โดนนินทาใส่ร้ายโดนรังแกให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีดำครับ
จะได้มีเดชมีอำนาจศัตรูยำเกงแพ้พ่ายไป
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดยังไม่มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนกระเป๋าตามแบบฉบับเคล็ดลับของอาจารย์เชียงแล้วล่ะก็
อาจารย์ยังมีอีกหนึ่งวิธีง่ายๆและสามารถทำได้เองมาบอกกันอีกด้วยครับ
ให้หาภาพพระพิฆเนศมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับ
ข้างหลังนะครับของพระพิฆเนศภาพให้มีคำเป็นมงคลไว้ต่างๆ
จะเป็นคำว่าเศรษฐีก็ได้คำว่าร่ำรวยก็ได้คำว่าเจริญรุ่งเรืองก็ได้
สุดแท้แต่เราเพื่อที่ว่าองค์พระพิฆเนศเป็นเทพผู้ขจัดอุปสรรค
เป็นเทพแห่งความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์อยู่ในกระเป๋า
จะได้ดึงดูดเงินตราจะได้ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา
และจะได้ช่วยขจัดอุปสรรคให้แก่เรานั่นเองนะครับ
ครั้งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ